วันนี้เราจะภารกิจต่อทำในที่ยังไม่พอ
เมนูพาสต้าที่หาทานได้ยากในเมืองไทย

มาเสิร์ฟให้ได้ทานกันในรสชาติแบบอิตาเลียนแท้อีกด้วย
ถ้าอยากรู้ว่าเมนูนี้จะแซ่บแค่ไหน
เฮียน็อตเข้าไปพบกับเจ้าของร้านพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวต้องถามถึงชื่อร้านก่อนภาษาอะไรก่อนครับ
เป็นภาษาสเปนครับ คาซาแปลว่าบ้าน แล้วก็เดแปลว่าของ ภาษาสเปน บ้าน
เพราะฉะนั้นทางร้านนี้จะเสิร์ฟอาหารประเทศไหนล่ะ
ทำไมคุณลุงถึงเลือกที่จะเปิดร้านที่เป็นทาพา
เพราะว่าที่เชียงรายเองก็ไม่มีมาก่อน แล้วก็ใหม่สำหรับ ประเทศไทยด้วย อืม
การรับประทานแบบทาปานี่มันเป็นยังไงครับคุณลุง อ่าจ
จริงถ้าแปลเป็นไทยแล้วก็คือกับแกล้ม
การเสิร์ฟตาป้าเนี่ยโดยปกติจะมาเป็นจานเล็ก ๆเพื่อที่ว่าผู้ที่รับประทาน ครับ
ก็รับประทาน ทีละนิดทีละหน่อยจานนู้นนิดจานนี้หน่อยอะไรเงี้ยครับ

ได้หลาก หลายหลาย อย่างนะครับผมเสน่ห์ของการรับประทานแบบทาป้ามันเป็นยังไง ได้หลายอย่าง ถูกต้องครับ
จริงๆแล้วเนี่ยก็คือคนยุโรปโดยเฉพาะยิ่งคนสเปนเนี่ย
เขาจะรับประทานอาหารเย็นค่อนข้างดึกมาก อย่าง ทีสองสามทุ่มนู่น แต่ลองนึกภาพว่าถ้าเขาเลิกงานมาประมาณห้าโมงแล้วเริ่มดื่มแอลกอฮอล์แล้วไม่มีอะไรรองท้องผมว่ายุ่ง เพราะฉะนั้นถ้าครับอืมอืม
คู่ไปกับพวกแอลกอฮอล์ต่างๆ ก็น่าจะทำให้เขา ยืนอยู่ได้ถึง เวลาดินเนอร์ อ๋อ
ทางร้านเองเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ทาปลาอย่างเดียวยังมีอาหารที่เป็นเมนูหลากหลายด้วย
ใช่ครับเราก็จะทำเหมือนระบบรับประทานของเขาก็คือว่าทานทาป้าไปเรื่อย
ดังนั้นวันนี้รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีนะครับอยากจะนำเสนอเมนูเส้นอะไรของทางร้าน
เมนูเส้นที่เรานำเสนอเป็นเมนูที่ไม่ค่อยมีใครเสิร์ฟ ในเมืองไทย ครับ

มีตำนานเล่าขานในหมู่ชาวสเปนถึงที่มาของการเสิร์ฟอาหารแบบตาป้านี้นะคะว่า
เมื่อครั้งที่กษัตริย์อัลฟองโซที่สิบของสเปนได้ทรงประชวนอย่างหนักจนไม่สามารถเสวยอาหารได้มากนัก
ทานได้เพียงเมนูละนิดละหน่อยเท่านั้น
เป็นเหตุให้พ่อครัวประจำวังต้องทำอาหารจานเล็กๆถวายแด่กษัตริย์อัลฟองโซ
เพียงแค่พระองค์ทรงเสวยหมด
จึงได้เรียกวิธีการเสิร์ฟอาหารแบบจานเล็กนี้ว่าตาป้าค่ะ
หรืออีกตำนานเล่าขานก็กล่าวไว้ว่าตาป้ามีต้นกำเนิดมาจากชาวนาที่ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย
ต้องการที่จะกินอาหารมื้อย่อยในระหว่างวันเพื่อจะให้มีแรงในการทำงานได้จนจบวันนั่นเองค่ะ
แต่ที่มาของการเสิร์ฟแบบตาป้าที่คนสเปนส่วนใหญ่สันนิษฐานว่าน่าจะจริงที่สุดนั้นก็เชื่อว่าการเสิร์ฟแบบตาป้ามาจากการเสิร์ฟเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมมากๆ
ซึ่งล่อให้แมลงต่างๆมาตอม จึงทำให้ก่อนเสิร์ฟไวน์ชนิดนี้ ร้านค้าต่างๆต้องนำจานเล็กๆมาปิดบนแก้วไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้มีแมลงตกไปในแก้ว
จนต่อมาเกิดไอเดียว่าไหนๆก็ต้องใช้จานมาปิดบนแก้วแล้ว ก็ลองวางอาหารบางอย่างเช่น หั่นแฮมชิ้นขนาดพอดีคำหรือขนมปังวางลงไปบนจานด้วยเลยแล้วกัน

สวยงามและเป็นอาหารจานเล็กที่รับคู่กับเครื่องดื่มได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ อันนี้คือในส่วนของเครื่องปรุง

ทำมาจากหมูสับแล้วก็จะมีขนมปัง

แล้วก็จะมี Italian herb
อ่าฮะเป็นสมุนไพรของอิตาเลียนนะฮะ ใช่ครับ

แล้วปั้นออกมาเป็นคล้ายๆลูกชิ้นอย่างนี้

อิตาเลียนก็จะมีเส้นที่เขาเรียกว่าเส้นตัน

หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า tube pasta

เริ่มต้นก็คืออาซอสมะเขือเทศปกตินี่เอง
แล้วเราก็ใช้มะเขือเทศแห้งนะครับ

เพื่อจะเสริมความหวานโดยที่เราไม่ใช้น้ำตาล
อันนี้ก็มะเขือเทศสดธรรมดานี้เองนะครับ ใช้ทั้งซอสใช้ทั้งแห้งใช้ทั้งสดเลย
ใช่ครับ เพื่อตัวตัวสดเนี่ยจะได้ความเปรี้ยวของมะเขือเทศ เพื่อ อื
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกลือธรรมดานี่เองเกลือแล้วก็พริกไทยป่นพริกไทยดำ
แล้วก็มีเนยตัวนี้เป็นน้ำสต๊อกน้ำสต๊อกตัวนี้ทำมาจากกระดูกไก่
และอันนี้เป็นหัวหอมสับแล้วก็ใบโหระพา ก็ กระเทียมกระเทียมสับแล้วก็ กระเทียม
อันนี้คือทำ น้ำซอส ตัวซอสต่างหากนะ ครับผมอันนี้เป็นตัว ซอส ครับเป็นตัว ซอสทั้งหมดครับ
อันนี้เป็นอัลมอนด์นะครับ อัลมอนด์ slice แล้วโรยลงไปพอสมควร อัลมอนด์นะฮะ
อันนี้เป็นเนยนะครับเนยแข็งนะครับก็จะสไลด์ลงไป
เอาล่ะตอนนี้ขั้นตอนสู่วิธีการทำแล้วครับเราเริ่มจากลวกเส้นก่อนเนอะ
อันนี้ต้องใช้เวลานานพอสมควร นานกว่าเส้นทั่วๆไปหน่อยหนึ่ง ครับ
มันขึ้นอยู่กับตัวชนิดของแป้งแล้วก็ความความหนาความใหญ่ของแป้ง
งั้นเราไปดูวิธีการลวกเส้นกันดีกว่านะครับ
ไป เอาละครับมาดูวิธีการและขั้นตอนในการลวกเส้นที่เป็นเส้นพิเศษของตัวนี้นะครับผม

ครับก่อนอื่นก็คือต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ

น้ำก็เดือดแล้วผมก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงเพื่อ ทำให้ ตัวเส้นนั่นนะครับ
คงรูปไว้นะครับ แล้วก็วิธีการก็ใส่ลงไปง่ายๆเนี่ยครับ

ถูกต้องครับแล้วก็ช้อนขึ้นมาแล้วก็หยุดความร้อนด้วยน้ำเย็น

ใช่ครับ ไม่งั้นเวลาช้อนขึ้นมาแล้วความร้อนมันยังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ
จะทำให้เส้นเละ อะโอเคระหว่างรอเส้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตคุณลุงเนี่ย
ไปรอเพื่อรับประทานเมนูนี้ด้านนอกนะครับ ขอบคุณครับ ได้เลยครับ
ก่อนจะไปทานเมนูแพ็คเชอรี่กันในวันนี้เดี๋ยวให้คุณน็อตของเราลองทานอาหารที่ถูกต้อง
ตามแบบฉบับดูสักครั้งแล้วกันนะคะว่าต้องทำยังไงลุงอู๊ดแนะนำเฮียน็อตของเราหน่อยค่ะ
อันนี้ที่อยู่ตรงหน้าทั้งหมดนี่คือทาป้าหมดเลย เป็นทาป้าชนิดหนึ่ง
เป็นออริจินัลดั้งเดิม อ่าครับจานแรกอ่าด้านที่ใกล้ที่สุดเนี่ยนะครับ
เป็นหน่อไม้ฝรั่งต้ม ที่อยู่ในแก้วก็จะเป็น dipping ที่ทำมาจากอ่าเป็น
เราเรียกว่ามัสตัดซอสนะครับ จานต่อไปทางด้านนี้ก็จะเป็นขนมปังปิ้ง
แล้วข้างบนก็จะเป็นอ่า chicken liver pâté นะครับเป็นตับไก่บด ตับไก่บด
แล้วมีพริกดอง เล็กๆ วางอยู่ข้างบน มาถึงลองชิมนะครับพริกดอง อะ ผมชิมอันนี้แล้ว กันนะ
ลองจิ้มดูครับ ก็คือสามารถใช้มือได้อย่างนี้เช่นกัน

นี่คือเส้นพาสต้า นี่นะฮะใหญ่

ตัวเส้นนี่มันเหมือนมีความนุ่มสองระดับ
คือความนุ่มกรุบของเส้นพอกัดเข้าไปเนี่ยก็จะมีความเหนียวหนึบ
ผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าเป็นเมนูที่ popular สำหรับคนไทยลูกค้าจะขอให้ผมแนะนำ อาหาร ครับ
ผมมักจะแนะนำอาหารเมนูนี้ เพราะว่าอร่อยและอีกอย่างหนึ่งหาทานได้ยาก
พูดถึงประวัติของคุณลุงดีกว่า ได้ยินว่าประประวัติของคุณลุงนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ ครับ
ใช่ไหม ครับ มาอยู่เชียงรายได้กี่ปีแล้ว
อยู่มาประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วครับ
แต่ก่อนหน้านี้นี่มีประสบการณ์อยู่ที่ต่างประเทศ

แต่ว่าเราไม่ได้เสิร์ฟอาหารไทยแบบที่ใครๆเขาทำ
เราเสิร์ฟง่ายที่สุดคือไก่ย่าง

แล้วความนิยมของฝรั่งในการทำ
เปิดมาครั้งแรกลำบากนิดหนึ่ง ตรงที่ครับ
ต้องอธิบายกับลูกค้าทุกๆคนว่ามันคืออะไร

ฝรั่งเขาจะรู้จักอาหารไทยที่ในแนวที่คุณลุงอยากจะแนะนำ
ถ้าถามถึงว่านานไหมนานสำหรับคนที่เปิดอาหารใหม่
คือใช้เวลาประมาณ หก เดือน แต่หลังจาก หก เดือนแล้วเราก็เปิดมาตลอด
ทำไมถึงตัดสินใจกลับมาอยู่เมืองไทย

ทำไมถึงเลือกเชียงรายครับจริงเป็นคนที่ไหน
เป็นคนกรุงเทพครับเป็นคนกรุงเทพครับ
แต่ที่เลือกเชียงรายเพราะว่าเชียงรายอากาศดี อากาศบริสุทธิ์ ครับ

เห็นบอกตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่ทำละร้านอาหาร
จะเลิกแหละจะอยู่ชีวิตอย่างสงบสงบทำไมถึงตัดสินใจเปิดอีกครั้งหนึ่ง
บอกตัวเองมาตั้งนานแล้วว่าร้านอาหารเป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่ท

ถ้ามีประสบการณ์ในการเปิดร้านอาหารจะจะต้องบอกว่าเป็นงานที่ยากที่สุด
แต่บังเอิญที่ว่ามีพรรคพวกที่ชักชวนให้มาเปิด
ด้วยเหตุผลต่างๆ นานารวมทั้งเหตุผลของส่วนตัวของผมเองด้วย
ก็คือว่าบางครั้งบางคราวมีน้องๆมีเพื่อนๆจากกรุงเทพมาเยี่ยมเราเนี่ย
เขาก็ไม่อยากจะไปรับประทานอาหารที่โรงแรม
แล้วเขาก็ไปทานอาหารท้องถิ่นของเชียงราย มานานแล้วด้วย ครับ อืม
เราเลยตัดสินใจที่จะมาเปิดร้านอาหารสไตล์นี้
เพื่อที่ว่าจะรองรับลูกค้าของคนเชียงรายเองด้วย
มันแหวกเลยนะจากที่อเมริกาเราทำอาหารไทยไก่ย่าง
แล้วเราไปเอาสูตรเมนูอาหารฝรั่งสเปนอิตาเลียนมาจากที่ไหน
ในขณะที่เราเปิดร้านอยู่ที่อเมริกาเนี่ย
เราได้ลูกมือที่เป็น คนเชื้อชาติฝรั่งอยู่ หลายรายเหมือนกัน ครับ
เช่นมีอยู่คนหนึ่งเป็นคนสเปนจะมาสอนผม
อันนั้นก็เป็นลักษณะมาในลักษณะที่เป็นเพื่อนกัน
ที่เหลือก็จะเป็นลูกน้องที่เราจ้างตามปกติ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมาให้ความรู้ซึ่งกันและกัน

ร้านอยู่ใกล้ๆกับสี่แยกแม่กร ครับ
ที่จุดเด่นที่สุดก็คือด้านหน้าของเรามีสถานโบว์ลิ่ง
มีแห่งเดียวในเชียงรายสนามโบลิ่ง โบลิ่งสนามโบลิ่ง
อาคารของเราตั้งอยู่ด้านหลัง

เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงอุ๊ดมากเลยนะครับ

ที่ให้ผมได้รับประทานอาหารแบบอร่อยจริง

ชวนทำกิจกรรมต้อนรับเดือนแห่งวันแม่

คู่กับคุณแม่ในโมเมนต์สุดน่ารัก
ลงบนเฟซบุ๊คแฟนเพจเล่าเส้นเป็นเรื่อง

เมนูเส้นสุดโปรดของฉันกับแม่คือ
ห้าคู่แม่ลูกที่รูปถ่ายโดนใจทีมงานมากที่สุด
จะได้รับบัตรรับประทานเมนูเฝอมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
จากห้องอาหารเวียดนามเทียนดองโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ
ร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
ถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม พศ สองพัน

บน เฟซบุ๊ก เล่าเส้นเป็นเรื่อง
หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
เฟซบุ๊คแฟนเพจเล่าเส้นเป็นเรื่องนะคะ
การออนทัวร์ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติในจังหวัดเชียงรายในวันนี้
ทำให้เราได้พบความหลากหลายของเมนูเส้น
ในดินแดนเหนือสุดของประเทศจริงๆเลยล่ะค่ะ
ซึ่งก็สร้างความตื่นตาตื่นใจ
และเปิดความรู้ใหม่ให้กับชาวเล่าเส้นอีกด้วย
และที่ขาดไม่ได้คงจะเป็นความน่าทานและรสชาติแสนอร่อย
ซึ่งเราได้คัดสรรมาอย่างดีที่สุด
เพื่อแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องโดยเฉพาะนั่นเองค่ะ
ส่วนการออนทัวร์สัปดาห์หน้า
เรายังคงอยู่ที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้

รอกินก๋วยเตี๋ยวที่เชียงรายกันต่อแบบจุใจ
เพราะเราจะพาไปอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกสุดเข้มข้น
ข้าวซอยเนื้อน่องลาย สปาเกตตี้ไส้อั่ว นาเบะยากิอุด้ง และขนมจีนน้ำเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว แล้วปะกันเสาร์หน้าเวลาเที่ยงตรง
ก่อนจากกันวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาส่งต่อให้คุณผู้ชมกันค่ะ
เพื่อเสริมความรู้การขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุ
และเตรียมความพร้อมให้กับผู้ขับขี่รถยนต์
เมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆในการขับขี่ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและการสมัครเข้าร่วมการอบรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ที่

โปรดติดตามตอนต่อไป